คุณผู้ชมคะพูดถึงคนสติไม่ดี
บางทีพอเราพูดจัวหัวมาแบบนี้หลายคนก็สายหน้า
คือกลัวว่าเขาจะไปทำร้ายคนอื่นเขาจะคุ้มคลั่งเขาจะทำเรื่องที่ไม่ดี
แต่วันนี้ค่ะจะพาไปดูผู้ชายคนหนึ่งสติไม่ดี
แต่ชาวเน็ตเขาชื่นชมมากจริงนะคุณทัศนัยคุณผู้ชม
เพราะว่าหัวใจเขาหล่อมากเขาทำอะไร
คุณผู้ชมดูนะคะที่ใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียวแบบนี้
แล้วก็เดินไปที่เกาะกลางถนนเนี่ย
คือเขาเหมือนเป็นจิตอาสาค่ะช่วยเหลือสังคม
ถึงแม้สติเขาจะไม่สมประกอบ
ซึ่งเขากำลังช่วยเก็บเจ้าเศษอิดที่มันร่วงลงมาบนพื้นถนน
ตรงจุดกลับรถในซอยกันเองที่เขตเทศบาลเมืองบุรีรำ
คือเห็นไหมคะรถราก็วิ่งไปมาขวักไขว
คุณพี่ที่ขี่จักรยานเสื้อแดงคนนี้คือก็ไปถามนะ

ก็เนี่ยเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรมากมายค่ะ
เขาก็เก็บพวกเศษอิดไป
เขาก็เอาคลิปนี้มาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
แล้วก็ชื่นชมผู้ชายสติไม่ดีคนนี้นะ
ทีนี้ชาวเน็ตพอเห็นเนี่ยแชร์คลิปกันเยอะเลยค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าโอ้โหเนี่ยถึงสติไม่ดีแต่หัวใจพี่โคตรหล่อเลย
อันนี้ในโลกโซเชียลเขาก็จะพิมพ์ชมแบบนี้เลยนะคะ
ทีนี้จากการสอบถามเจ้าของคลิปก็คือคุณธิวาพร
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายของวันที่เก้าเมษายนที่ผ่านมา
ตัวคุณธิวาพรขายผัดไทยอยู่ใกล้กับจุดตรงนั้นนะคะ
หันไปพอดีแล้วเห็นว่ารถที่ขับมาเนี่ย
ทำพวกเศษอิดเศษหินอะไรมันร่วงหล่นลงมาบนถนน
ตอนนั้นเนี่ยคุณธิวพรก็เห็นแล้วนะขายผัดไทยอยู่
ตั้งใจจะไปเก็บออกมาเพราะว่ากลัวไง
ถ้าเกิดว่ารถมาขับผ่านไปเนี่ยมันจะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า
แต่ตอนนั้นคุณธิวาพรแค่คิดไงทีนี้มองไป
อ้าวมีชายสติไม่ดีคนนี้เดินไปเก็บพวกเศษอิดที่มันร่วงหล่นออกจากถนน
ทีนี้คุณธิวาพรก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปเอาไว้เลย
แล้วพอผู้ชายคนนี้เดินกลับมาเนี่ยคุณธิวาพรก็ถาม
เนี่ยเอาไปเก็บทำไม แล้วผู้ชายสติไม่ดีคนนี้
เขาตอบกลับมากลัวรถล้ม
ตอนนั้นใจคุณธิวาพรนี่บอก โอ้โหมันพองโตนะคุณ
ขนาดเราอ่านข่าวอะอ่านข่าวแค่นี้เรา
ก็ยังรู้สึกดีเลยอะค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณธิวาพรกันหน่อยนะคะ
ก็ยังปากยังบ่นยังด่าเลยพวกมึงไม่มีน้ำใจอะไรเงี้ยเวลา
วนี้จะกลัว นี่ไงคือถ้าเกิดไม่ใช่คนแถวนี้พอเห็นท่าทางเห็นลักษ
เราไปใส่เสื้อแบบนี้ก็กลัวนะคะ

คนนี้ชาวบ้านเขาจะรู้เขาจะเรียกกันว่าเอ๋เอ๋เอ
แต่บางคนเขาจะเรียกผู้ชายคนนี้ว่าฤษี

เมื่อก่อนเขาไว้ผมยาวแล้วไว้หนวดยาว
คือก็เลยแบบเหมือนฤษีแบบหนวดถึงเข่าเคราถึงนมอะไรแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะในเอคนนี้ค่ะ
เขาไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับใคร
แล้วพอเห็นความเป็นคนดีการมีจิตอาสา
ช่วยเก็บเศษอิดออกจากถนนเพื่อไม่ให้รถเกิดอุบัติเหตุ
ชาวบ้านเขาก็ชื่นชมแล้วก็บอกว่าโอ้โหเอ๋นี่สุดยอดเลย
เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมนะคะ

ถึงแม้เขาจะไม่รับรู้ถึงสิ่งที่เขาทำหรือเขาสติไม่ดีก็ตาม

มันสะท้อนกลับมาถึงคนสติดีอย่างเราเหมือนกันนะ
ก็ชื่นชมฝากบอกพี่เอ๋ด้วยแล้วกันนะ